จะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพเก็บหอยเสียบ
คือคุณลุงคุณป้าที่จังหวัดสงขลาเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุแล้วแต่บอกเลยว่ายังแข็งแรง
ออกเก็บหอยเสียบกันแบบนี้อยู่เลย
คุณดูสิแล้วคุณเคยทานหอยเสียบไหม
หอยเสียบผมยังไม่เคยทานนะ
ที่เขาใส่ขวดเอาไปดองน้ำปลา
อร่อยมากเลยคุณ
นึกออกแล้ว ไอ้เล็กๆ อ๋อนึกออกแล้ว ที่ขายตามแบบว่า ของฝากเออ

นายรอเฉดหัสดีอายุหกสิบห้าปี
กับนางสิริขอนิยมเดชาอายุห้าสิบปีนี่

ทุกวันนะคะสองลุงป้าเนี่ยค่ะจะนำตะแกรงตาข่ายที่เป็นเครื่องมือในการหาหอยเสียบ
แล้วก็คราดเดินลงไปร่อนหาหอยเสียบที่ริมชายทะเลบริเวณหาดชลาทัศน์เนี่ย
อยู่ใกล้บ้านเขานะทำแบบนี้เป็นประจำทำด้วยความชำนาญเห็นไหม
เดินลงน้ำไปแล้วเอาตะแกรงไปร่อนร่อนร่อน แล้วก็ใช้จังหวะเวลาที่คลื่นมันซัดฟื เข้าฝั่ง อืมอืม
ก็จะใช้ตะแกงเนี่ยขุดลงไปในทรายเพราะว่าหอยเสียบเนี่ยค่ะมันจะฝังอยู่ในทรายแล้วมันจะตามคลื่นขึ้นมา
แต่มันไม่ลึกเท่าไหร่ เนี่ยเนี่ย เออ ถ้าคุณ นี่ไงตรงตรงชายหาดเลย จังหวะเห็นไหมที่ ที่คลื่นซัดเข้ามาเนี่ยก็ ช้อนเลย
คุณจะหาจริงจังคุณต้องมีเครื่องมือแบบนี้ นี่คือเป็นตะแกรงร่อนแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องร่อนเอาทรายออก
แล้วคุณจะเห็นหอยเสียบตัวสะอาดสะอ้านเลย ออกมา มัน เล็ก ตัวเล็กนิดเดียวเอง คือมันจะตัวเล็กๆไม่ใหญ่ มาก
คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยเขาได้โอ้โหวันหนึ่งเป็นสิบกิโลอยู่นะแล้วก็จะเอาไปขายให้กับแพร่ปลา
ซึ่งราคาหอยเสียบตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทก็บอกว่าราคาดีนะ
ก็โอเคนะ เพราะว่าด้วยความที่หอยอะมันมีน้ำหนักมันมีเปลือกราคาค่อนข้างดี
แต่ละวันเนี่ยนะคะทั้งสองคนคุณลุงคุณป้านี่มีรายได้วันละหกร้อยบาทได้
ก็อย่างที่บอกแหละได้วันหนึ่งเป็นสิบกิโลแต่ถ้าช่วงไหนหอยเสียบเยอะคุณรู้ไหม
สามารถทำรายได้ได้วันหนึ่งเป็นพันนะ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย
ผมจะบอกให้ตอนเด็กๆตอนอยู่ที่สมุยบ้านแม่ผมอะตอนเช้าๆออกไปหาแค่เอาขา
เอาเท้าเนี่ยเคลียร์ตรงแถวริมหาดก็เจอแล้ว
ใช่นี่ค่ะแต่ว่าถ้าคุณจะเก็บแบบนั้นตาแตกอยู่เหมือนกัน ถูกต้อง
ก็ต้องใช้ตะแกรงแบบนี้ในการช่วยหาเห็นไหม
ตอนเด็กดิฉันชอบมากที่เขาดองน้ำปลาใส่ขวดแบน อร่อยมาก อร่อย
คลุกข้าวแค่นี้กินได้อยู่ได้เลย